สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณชิสาคุณชนะวันนี้สบัดทั่วไทยมาแบบมืดๆกับบรรยากาศริมทะเล
ณเวลาตีห้ากว่าๆเพื่อจะพาไปดูวิถีชีวิตของชาวประมงพื้นบ้านไปดูกันว่าการทำประมงเรือเล็กมันสมบุกสมบันขนาดไหน
ตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดระยองครับ อยู่ที่บริเวณหาดสุชาดา แล้ววันนี้ผมมีภารกิจจะไปตามหาปลาเห็ดโคน เพื่อที่จะมาทำเมนูแกงป่าปลาเห็ดโคน
พร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้วเรืออยู่ทางโน้นไปกันเลย
เช้ามืดวันนี้ผมออกเรือมากับพี่กบที่ทำอาชีพประมงเรือเล็กอยู่ที่หาดสุชาดาจังหวัดระยองมานานกว่าห้าสิบปี
วันนี้ผมออกเรือเล็กห่างจากฝั่งประมาณกิโลกว่ามาตามหาปลาเห็ดโคนครับ
หลายคนอาจจะเคยกินใช่ไหมครับแต่อีกหลายคนไม่รู้จักเดี๋ยววันนี้ไปดูกันครับว่าปลาเห็ดโคนหน้าตามันเป็นยังไง
แล้วอย่างเมื่อกี้พี่อบอยากรู้ว่าไอ้ที่เราปล่อยอวนไปอะเทคนิคการปล่อยเนี่ยเราดูจากอะไรบ้างครับถึงจะปล่อย
แต่ปลาเห็ดโคนเขาอยู่ได้ทางน้ำน้ำระดับสามเมตรถึง ถึงสิบสองเมตรเนี่ยเขาอยู่ทั่วหมด
หาดศรีราชานี่เราจับทั้งปี
ก็เป็นไอ้ปลาเศรษฐกิจของหาดสุชาดา
เดี๋ยวเรารออีกสักครู่ประมาณหนึ่งชั่วโมง
แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะดักปลาเห็ดโคนได้เยอะขนาดไหนครับ

ปลาเห็ดโคนนี้มันมีกี่แบบครับที่เราจับได้

และอีกอย่างหนึ่งเขาจะอยู่ตามชายฝั่ง

ก็เป็นเวลาพระอาทิตย์ขึ้นพอดีครับ
สวยงามและคุ้มค่ามาก
กับการออกเรือมาตามหาปลาเห็ดโคนวันนี้

ขั้นตอนต่อไปเราจะยกอวน
เพื่อที่จะแกะปลานะครับข้างล่างนี้เลย

นอกจากจะส่งขายสดแล้ว

ก็ยังมีการแปรรูปด้วยนะครับ
เมนูเด็ดนั่นก็คือ
กล้างปลาเห็ดคนทอดกรอบครับ

กับก้างปลาเห็ดโคนทอดกรอบครับ
ผมขอชิมสักหนึ่งชิ้นแล้วกันนะครับ

อื้อหือ

กล้างปลาจะขนาดนี้แล้วเนื้อปลาเห็ดโคนจะขนาดไหน
ถ้าพร้อมแล้วพี่กบไปกันเลยครับ

เมนูเด็ดก็ต้องเป็นแกงป่าปลาเห็ดโคนครับ
ใส่เครื่องแกงและสมุนไพรรสจัดลงหม้อ
ตามด้วยเนื้อปลาเห็ดโคนที่แร่แล้ว
แค่นี้ก็แทบจะอดใจไม่ไหวแล้วล่ะครับ

เผ็ดจนขึ้นหัวเลย แต่ว่าอร่อย

อยากให้ฝากช่องทางการติดต่อของพี่กบนิดนึง
สามารถติดต่อได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ใน
วิสาหกิจชุมประมงเรือเล็กหาดเทวดา

วันนี้ก็สนุกมากเลยต้องลากันไปก่อนแล้วนะครับ
ขอบคุณพี่กบมากเลยนะ ครับ ลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ อ่า ขอบคุณครับครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว มากัดกันให้สะบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์ และอย่าลืมนะครับ สามารถรับ
ชมกันแบบสดๆได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ